คุณผู้ชมคะสลับปรับเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อย
อันนี้ไม่รู้ว่าจะเรียกสลับอารมณ์หรือเปล่า ครับ
เป็นเรื่องของเด็กน้อยสี่คนก็ยังเด็กกันอยู่อะค่ะ
ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าน้องอยู่สักชั้นอะไรแต่เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดู
คือเหมือนกับเขาเนี่ยไปประสบอุบัติเหตุ ครับ
น่าจะรถล้มแต่คุณซ้อนสี่กันมา โอ้โห
ซ้อนสี่กันมาก็ว่าผิดแล้วนะแล้วเหมือนกับคงไปโชว์
ยกล้อรถคว่ำกลายเป็นบาดเจ็บ
คนขี่ขี่แบบดันทุลังมาเพื่อนก็ซ้อนอยู่นะ
แต่ตัวเองเนี่ยเลือดเนี่ยโอ้โหหน้าเลือดอาบเลย
ปรากฏพลเมืองดีเห็นโบกเรียกหยุดก่อนให้ช่วย
แล้วเกิดอะไรเดี๋ยวลองดูหน่อยค่ะ
นามัยก่อนรีบไปไป ล้างหน้าล้าง
มาให้ลงให้ล้างอะหลายคนก็มีเจ็บเข่า
มีน้องคนนึงค่ะเป็นคนซ้อน
หนึ่งในกลุ่มเนี่ยในสี่นี่แหละ

ที่ร้องคือเจ็บแล้วก็ไม่อยากเป็นแผลเป็น
ไอ้เจ็ บอะไม่ เท่าไหร่โ ถ ครับ
หลักเลยคือหนูไม่อยากเป็นแผลเป็น
เดี๋ยวไม่หล่อเนอะเด็กๆ กำลังวัยรุ่นนะครับ เออ นะคะ

ห้าจุดสอง เขาเอามาโพสต์เอาไว้แบบนี้แหละ

ขอบคุณพลเมืองดีที่ช่วยเด็กดีของพ่อแม่

เหตุการณ์คือทำงานผ่านเส้นนี้
เจอน้องสี่คนอัดรถกันมายกล้อล้ม

สงสารก็สงสารจะขำก็กลัวน้องจะด่า

หนูเจ็บหัวเข่าหนูไม่อยากเป็นแผลเป็น

แล้วเป็นยังไงอะพลเมืองดีเขาก็บอกอย่าง
บอกแหละว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะขำดีไหม

หนูกลัวเป็นแผลเป็น

เพราะมันมีคำพูดคำพูดหนึ่งที่หลุดอยู่ในคลิป
คุณผู้ชมฟังทันไหมไม่รู้นะแต่ดิฉันเนี่ยดูซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วฟังทัน
เหมือนเขาพูดว่าจะยกหาพ่ออึงเหรอ
คือประมาณว่าบอกเพื่อนสุดท้ายฉันเจ็บเลยเห็นไหมอะไรอย่างนี้
ไม่ประมาทนะครับ แล้วก็การซ้อนสี่อันตราย ไม่ใส่หมวกกันน็อกยิ่งอันตรายด้วยนะครับ คุณผู้ชม ใช่ค่ะ